วันนี้กันจอมพลังพาเด็กสาวอายุ สิบห้า ปี

เพราะว่าถูกพ่อเลี้ยงลวนลามหลายครั้ง

แล้วสุดท้ายถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนกระทำชำราวค่ะ
นายกันนะกันจอมพลังเนี่ยนะคะ
พาเด็กหญิงอายุสิบห้าปีซึ่งเป็นผู้เสียหาย
วันนี้ไปพร้อมกับพ่อแท้ค่ะ
ก็พาไปแจ้งความดำเนินคดีกับชายอายุ ห้าสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจสำนักงานเขตบางบอน

เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
ลวนลามเด็กหญิงคนนี้อยู่หลายครั้งเลย

แต่เด็กบอกแม่ไม่เชื่อนะคะแม่ไม่เชื่อ
จนล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ถูกข่มขืนกระทำชำราว
เธอก็ทนไม่ได้ต้องแจ้งให้พ่อแท้ทราบ
พ่อก็ไปร้องให้กันจอมพลัง

จอมพลังบอกว่าเขาสอบถามผู้เสียหาย
ก็ทราบว่าแม่ไม่ได้ปกป้องลูก
แล้วก็บอกด้วยว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยเป็นคนดี

จะทำให้เขาถูกไล่ออกจากงาน
และพ่อของเด็กเนี่ยนะคะนายอัธพล
ก็บอกว่าตนเองมีลูกสาวสองคนนะ
คนโตอายุสิบห้าปีคนเล็กอายุสิบสามปี
คือสองคนสามีภรรยาแต่งงานกันแล้วเลิกกัน
แม่ของเด็กเนี่ยนะคะตนเองก็พาลูกสาวคนเล็กไปอยู่ด้วย
ส่วนลูกสาวคนโตก็ไปอยู่กับแม่
ซึ่งผู้ก่อเหตุชื่อว่านายอภิชาติเนี่ย
ก็รู้จักกันมาก่อนเคยทำงานที่เดียวกันที่เขตนี้
แล้วก็ยังรู้จักกับอดีตภรรยาของตนเองด้วย
พอเลิกรากันไปกับอดีตภรรยาสองคนนี้ก็ไปคบกัน
นายอภิชาติก็ชักชวนให้อดีตภรรยากับลูกสาวคนโต
ไปอยู่ที่แฟลตที่พักของเจ้าหน้าที่เขาก็อยู่กันที่นั่น
แล้วลูกเนี่ยก็เล่านะคะว่าถูกนายอภิชาติลวนลามหลายครั้งเลยที่มีโอกาส
พยายามจะบอกแม่แม่ก็ไม่เชื่อ
จนสุดท้ายลูกทนไม่ไหวส่งข้อความมาบอกตนเองว่า
ถูกนายอภิชาติข่มขืนค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายอัธพลก็บอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยนายอภิชาติก็โทรศัพท์มาขอเคลียร์นะ ครับ
ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โตกลัวจะโดนไล่ออกจากงาน
แล้วก็มีการเสนอเงินไกล่เกลี่ยจำนวนห้าแสนบาท

เพราะว่าอนาคตของลูกสำคัญกว่า
แล้วก็อยากให้ผู้ก่อเหตุได้ชดใช้กรรม
ยืนยันว่าเรื่องนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ